คือเอาจริง ๆ ตอนแรกจริงจันจิทราบข่าวก็เฉยๆนะคะ แต่ว่าพอกระแส ค่ะ
ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็กังวลกังวลในส่วนนั้นมากกว่า
จินจิว่าจินจิอาจเสียใจแป๊บนึงอะไม่ สวย เออไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์เรื่อง ผู้ชายเรื่องคนในคนนี้เหรอเรื่อง ว่าไม่เหมาะไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับพี่
ใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเลิกไปก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

ก็รู้สึกว่าตอนอ่านไปก็รู้สึกแบบกระเทือนใจนิดนึง
แต่ว่ามันแป๊บเดียวมันก็หาย

อะไร ทำให้ ถึงเป็นข่าวแบบ นั้นอะ ว่า ย้อนกลับไปเรารู้จักกับเขายังไงบ้าง
หนูรู้จักกับทางไปใช่ไหม ใช่
ก็หนูไปถ่ายถ่ายงานหนึ่งด้วยอะค่ะเป็นงานพรีเซนเตอร์
แล้วหลังจากนั้นจันจิก็ได้ได้จ้างน้องมาถ่ายให้กับไลลาด้วยนะคะ
ก็มาให้น้องถ่ายแบบให้อะไรเงี้ยมีการ take care ต่างๆ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดคุยกันอีกเลย
น้องก็เป็นเด็กน่ารักตั้งใจทำงาน
สภาพน้องแล้วนะน้องเขาแบบ ไม่ไม่สภาพน้องคือน้องเขาทำงานหนักมากตอนที่เราคุยอะไรอย่างเงี้ย เอออยากจะชี้แจงนิดนึงมีแต่คนบอกว่าจีอ้อยน้องเขาเนาะในในคลิปรายการอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยคืออยากจะบอก ภาพน้อง เออ
ว่าเป็นคอนเซปต์รายการที่แบบว่าเป็นคู่รักกับน้องเขาวันหนึ่งอะไรมีการไป ไปหยอดไปจีบอะไรน้องเขามันอาจจะดูเกินหน้าเกินตาก็ อืม

หรือแฟนคลับดูแล้วไม่พอใจจริงๆ

คือสติไม่มีคือแค่อยากทำงานให้มันดีที่สุดอะ

ไม่เห็นเห็นในรายการค่ะก็

ฉยๆนะ หมายถึง มันถึงมันถึงขั้นว่าแบบไปตามเขาถึงที่พม่า

จริงๆจุน จีได้ไป พม่า เรา ได้ไป

ทำไมที่ นู่นก็ได้มีโอกาสได้เจอเขาไหม ไม่แล้วคือไปนู่นไปเจอน้อง ไหม ไม่เจอ
ไม่ได้ติดต่อคือมันเป็นทริปไหว้พระทั้งวันนะคะ

เพราะว่ามีช่วงที่หลังจากทำงานเสร็จคุณพ่อเสียพอดี

เขาน่ารักมากๆที่แบบมามาดู
รื่องงานไม่มีอะไรเกินเลยกว่านั้นเลยค่ะ งงไหมโดนโยง ตอนที่เราเห็น

ยังทักไลน์กันปกติอยู่เลยไม่ไม่ได้มีอะไร

ก็ งงเหมือนกันว่าข่าวมันออกมาได้ยังไง ตอนตอนที่จันจิเห็นข่าวแล้วตกใจไหมว่าทำไมถึงมีการโปรโมทสินค้าหรืออะไรเอา ชีวิตเราไป คน มองว่าเรา คู่รักก็เป็นเหยื่อของการตลาด เอาจ
ว่าเอ่อเขาอาจจะมีมูลอะไรมาหรือเปล่าเขาก็เลยบอกข่าวมาอย่างนั้นก็ช่างมันเถอะค่ะปล่อยมันไปมันผ่านไปแล้ว
ทำไปเลยอืม แต่ตอนนั้นเราเครียดไหมอะ
ค่อนข้างจะเครียดในเรื่องของแบบมีการโยงไปถึงผู้จัดการ
มีการโยงไปถึงทางไปด้วยพี่โอด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แค่กังวลว่าเฮ้ยมันมีข่าวข่าวในเรื่องลบของเราอีกแล้ว

มันเลยทำให้เราค่อนข้างจะค่อนข้างจะซีเรียสตรงนี้มากกว่า
แต่ว่าพอพี่โอเขาออกมาพูดอะไรก็ก็ทุกอย่างก็ดีขึ้น
ทุกอย่างก็กระแสมันก็ซาลงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไร
แล้วอย่าง มีข่าวที่ โยงไปถึงผู้จัดการพี่โอเหรอคะเรา ความจริงเป็นยังไง จันจีได้คุย โอ้ยไม่เคย

ยไม่เคยอะไรเลยอะสบาย
บายๆชิลๆคือไม่เคยมายุ่งอะไรเลย
เราได้คุยกับทางพี่มดดำไหม
เพราะว่าพี่มดดำโทรมาขอโทรมาคุยกับผู้จัดการเรา
ค่ะค่ะเพราะว่าจริงๆทำงานอยู่ที่เชียงใหม่พอดี
ก็เลยไม่ได้มีเวลาคุยเลยก็คุยกับทางผู้จัดการ

อะไรแค่มาคุยความจริงว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่มดดำโดยตรงใช่ไหม
ยังเลยค่ะยังเลย
ซึ่งล่าสุดที่เขาออกมาขอโทษมันก็เป็นเหมือน
บ่งบอกว่าสิ่งที่เขาหมายถึงก็หมายถึงคู่เรา
เออค่ะ ใช่ เขา
ก็คนพูดถึงจิขนาดนั้นนะเนอะมันก็
แล้วได้เห็นที่เขาขอโทษหรือยัง เออ
น่ารัก น่ารักคือแบบไม่ถือสาแกหรอก
แกก็บอกว่าถ้าไม่ใช่เขาก็ออกมาขอโทษค่ะ

เพราะว่าพี่แกก็ทำแบบว่างานอะไร

แสดงว่าจันจิก็ไม่ติดใจกับแหล่งข่าวที่ปล่อยข่าว
สงสัยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปตามหาอะไร
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแล้วอะค่ะ
คือเราไปตามหาแล้วก็หนักใจเปล่าๆ
ก็ปล่อยไปพี่เขาออกมาพูดไปก็จบแล้ว

ก็สยบข่าวต่างๆที่ออกมา

ถามถึงพี่โอลงรูปคู่ไหมแต่ลงรูปคู่

ตั้งแต่คบมาข่าวนี้แรงที่สุดเลยมั้ย
แรงมากหนูงงมากเลยทุกคนแบบ
กระแสแรงมากก็ เบาๆกับจันจินะ
นะคะหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยหนูอยู่เฉยๆ
มันบั่นทอนเรามาเพราะว่ามันสะเทือนคู่รักเรามา
กันว่าโอ้โหโอ้โหคนดีใจขนาดนั้นเลย

ใจนะ จริงเข้าใจถ้าทำ

ก็ก็แบบว่า ไม่ต้อง คิดมากขอไป ผ่อนใหม่เหรอ

ไม่ได้เจอพี่เขาเลยก่อนที่เขาสัมภาษณ์อะก็

ทุกคนก็บอกว่าเหมือนโอ้ก็ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราคน เดียว น ค่ะโอเคค่ะก็ก็ น่ารักดีค่ะ แบ่ง

ปีใหม่นี้เราจะไปเที่ยวไหนมะ โอ้ยยังไม่ได้ plan เลยค่ะ
คือยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรบ้างในช่วงนี้ค่ะถ้ามีอะไรก็
ก็ก็เดี๋ยวก็เห็นรูปแต่ว่าไม่น่าจะมีรูป คู่รูปจุนจินะรูปจุนจิ ไม่รู้ ไม่น่าจะมีรูป
เขาเอ่ยปากชวนเราบ้างหรือยังครับปลายปีอะ ไม่ไม่เลยค่ะ พี่เขาทำงานหนักมากค่ะ
ก็เลยไม่ได้แบบว่าจริงๆไม่เคย plan อะไรกับพี่หรอก
คือถ้าว่างจริงๆค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย อืมด้วยความเป็นผู้หญิงเราไม่มีงอแงบ้างเหรอคะว่าอยากเที่ยวอยาก จริงๆจีจีรู้สึกว่า อะไรนะคะ ต่อต่อต่อ ไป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
ถ้าเอามาอยู่ในรูปเดียวกันอาจจะโดยวิจรรย์ก็เลยไม่สิกระ